หลังจากคุณดายศพี่ชายคุณแตงโมนะครับก็ถอยหลังเทคุณทนายตั้มไปนะครับ
แต่ทนายตั้มบอกว่าเขาไม่หยุดนะเขาจะเดินหน้าต่อนะฮะเพื่อคุณแตงโม
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มครับเขาเปิดใจหลังจากที่พี่ดายศพี่ชายของคุณแตงโมเนี่ย
ปฏิเสธที่จะร่วมค้นหาความจริงเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องสาว
ทนายตั้มบอกเสียใจแหละแต่ทำใจไว้บ้างแล้วแล้วก็เข้าใจว่าพี่ชายของคุณแตงโม
ก็คงต้องเลือกฟังครอบครัวมากกว่ามันเป็นธรรมดา
ทนายตั้มตั้งข้อสังเกตว่าการที่คุณพนิดาแม่ของคุณแตงโมออกมาให้สัมภาษณ์
รวมถึงการเขียนจดหมายไม่ให้เขาไปยุ่งเกี่ยวกับคดี
และให้หยุดเดินหน้าค้นหาความจริงเนี่ย มีบุคคลอยู่เบื้องหลังหรือเปล่านะครับ
เรื่องคดีเนี่ยยังคงจะเข้าไปพบท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งต่อไป
แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานเด็ดแต่มีข้อมูลบางอย่างที่อาจเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
ทนายตั้มเนี่ยยังบอกด้วยว่าการออกมาเคลื่อนไหวครั้งนี้นะครับ
แม้ว่าคุณแม่ของคุณแตงโมจะไม่พอใจและต้องการให้หยุด
ทนายตั้มบอกไม่สนเพราะว่าจะทำเพื่อน้องแตงโมเพื่อคุณแตงโม
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณแม่นะครับ
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับญาติฝั่งพ่อของคุณแตงโมส่งข้อความมาให้กำลังใจด้วยนะ
แล้วบอกให้เดินหน้าตามหาความจริงให้คุณแตงโมต่อไป
ส่วนการที่ทนายความของแม่เนี่ยเข้ามาดูแลคดีเนี่ยขอให้ตรวจสอบให้ดีนะ
ว่าใครเป็นคนแต่งตั้งขึ้นมาเพราะทุกครั้งที่แม่ให้สัมภาษณ์
แม่จะพูดเสมอว่าแม่ปรึกษาตำรวจแล้วขอให้สังคมพิจารณาเอาเองครับ
ทนายตั้มยอมรับจากกระแสข่าวว่ามีคนบนเรือปรึกษาทนายความ
แล้วก็ผู้ใหญ่ที่ร้านอาหารอิตาเลียนราชพฤกษ์ใครอะใครไปปรึกษาใคร
ทนายตั้มบอกว่า เขาเองครับคุณผู้ชมฮะ นะฮะ
คนบนเรือไปเจอเขาเองมีการพูดคุยกับปอพี่สาวของปอสิบห้านาที
มีการบอกเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ทนายตั้มก็เลยแนะนำให้ปอนะบอกว่าเนี่ยคดีนี้นะ
มันน่าจะมีคนถูกดำเนินคดีสองคนแหละนะซึ่งเขาตรวจสอบว่า
ปมีทนายความอยู่แล้วก็เลยให้คำแนะนำไปแค่นั้นแหละ

ก็แค่ทักทายและแนะนำว่า

ผมก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วด้วยว่าผมไปกับคนขับรถ

โดยขึ้นห้องไปแล้วก็ขึ้นไปคุยประมาณสักสิบห้านาที

กติกคุยกันมาสามคำผมก็กลับแค่นี้แหละครับ

ผมเองไปที่ราชพฤกษ์เนี่ยตอนประมาณห้าโมงเย็นตามนัดเลย

ประสบอุบัติเหตุหรือว่ากำลังถูกดำเนินคดีนะ
มันก็ร้อนลนอยู่แล้วแหละนะครับแล้วก็กระวนกระวายนะครับ
เพราะว่าเมื่อเย็นโพสต์อีกแล้วโพสต์บอกว่า
แม่บอกผมพูดจาไม่น่าเชื่อถือประวัติไม่ดีไม่ไว้ใจ
เชื่อมาจากคนที่ใส่ร้ายผมและแพ้คดีไปแล้ว
ผมถามคำเดียวครับแม่ได้เช็คประวัติทนายข้างตัวแม่บ้างหรือเปล่า
ข้อมูลหลังไมค์ที่แหล่งข่าวส่งให้ผมบอกได้คำเดียวว่าแซ่บไม่ไหว
โอ้โหนี่แทบจะเปิดวอร์กับทนายกฤษณะเลยนะ
แต่เมื่อคืนเมื่อคืนรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งนะ
เขาเชิญทนายกิจสนะไปนะแล้วก็มีการวีดีโอคอร์
คุยกับทนายตั้มด้วย อ่าเขาก็มีการพูดคุยทักทายกัน ครับ
ตามภาษาเพื่อนร่วมอาชีพนะแล้วก็ยังบอกเลยว่า
ยินดีให้ความร่วมมือกันทั้งคู่สำหรับการที่จะค้นหาความจริง
ในคดีคุณแตงโมฮะ